คุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงความหล่อออร่าของหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
คือปกติเนี่ยนะคนเราเวลามีเงินเนี่ยมันก็จะมีออร่ามันก็จะมีความหล่อใช่ไหม
ปกติเวลามีเงินอุ๊ยยากจังเลยอะ
ไม่ออร่าความหล่อความหน้าตาดีมันจะพุ่งออกมาเลย
แต่สำหรับแน็กชาลีจนเมื่อไหร่หล่อเมื่อนั้น
ก่อนอื่นใครที่ติดตามโซเชียลอินสตาแกรมของหนุ่มแน็กเนี่ย
บอกเลยว่าเป็นสีสันสีใจให้กับพวกเราได้เฮฮาเนาะ
เพราะว่าเขามักจะทำคอนเทนต์แบบแปลก
แหวกแนว ลุคนี้ของเขาเราเห็นบ่อยมากนะแบบ
ใช่โดยเฉพาะเสื้อคอกระเช้าเราก็เห็นบ่อยมาก
ก็ความทุ่มทุนกับกิจกรรมของเขา

จัดให้หมดคุณผู้ชมดูสิเนี่ยเป็นซานตี้ก็เป็นอะ
ใส่วิกไปยกมือว่าอันนี้เป็นเจ้าหญิง
แต่งหญิงก็ยอมแต่งให้คุณผู้ชม
หรือจะเป็นเสื้อคอกระเช้าสีสันสดใสอันนี้เราเห็นบ่อยมากเลยนะ
นางมีทุกสีคุณผู้ชมและตอนที่ปล่อยให้ตัวเองเซอร์เสื้อขาดขาดกางเกงขาสั้น
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเอานะหนุ่มคนนี้จัดให้แบบเต็มคาราเบล
คนเดียวกันหรือเปล่าคะ อุ้ยไว้ใจแล้วมากคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่อย่างเราตกตะลึงกันใหญ่เลย
กับการที่แน็กมาในลุคหล่อแบบละมุนสูตรสีชมพูแบบนี้คุณผู้ชม
ทรงผมก็คือเก็บทรงอะมีปลอยหวานเบาดูเกาหลีโอป้าละมุนใจมากแม่
แต่เท่านี้ยังไม่พอละมุนใจไปแล้วใช่ไหมมากล้าวใจกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เขาบอกว่าไงรู้ไหมเคล็ดลับที่ทำให้ออกมาหล่อแบบเนี้ย พูดน้อยๆขยับตัวน้อยๆ พอแน็กพูดปุ๊บทุกอย่างมันจบเลยไงคุณผู้ชมค่ะโอ้ยดีใจอะในที่ เออทำไมอะ
แน็กก็ได้ใช้งานคู่มือความหล่อสักที แต่จริงๆเขาบอกสาเหตุที่แน็กออกมารับงานแน็กบอกว่าอะไรรู้ไหมอาหารแมวหมด ใช่ อาหารนกอาหารแมวอาหารหมา เดี๋ยวรอรอบหน้าเขาบอกถ้าอยากจะเห็นความหล่อของเขารออาหารปลาหมดก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่ นี่เขาปล่อยคลิป
แล้วนะเขาบอกอาหารนกจะหมดแล้ว เออจะได้หล่ออีกรอบแล้วนะคะแต่